ใช่ค่ะเรื่องของสลากกินแบ่ง

เรื่องของสลากที่ตัวเลขสีส้มมันหายไป
ซึ่งมันเป็นความผิดพลาดของเรื่องระบบในการพิมพ์
แล้วก็บอกด้วยนะอันนั้นถ้าเกิดว่ามีอยู่ในมือใคร
ถูกรางวัลจริงเอามาขึ้นรางวัลได้
อันนี้ทาง สำนักงานสลากบอกมา แต่ว่าคราวนี้ค่ะ อืม ครับ
เป็นแก๊งปลอมสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณผู้ชม
โดนคือใครที่ถูกรางวัลเนี่ยก็จะเอาไปหลอกขึ้นเงินที่ร้านค้า
แล้วมีคนเป็นผู้เสียหายเป็นจำนวนมากคุณผู้ชม
เขาก่อเหตุมานานแล้วสิบห้าปีค่ะถูกจับได้สักทีนะคะ
โดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
พร้อมด้วยรองผอกองสลากแถลงข่าวเลยค่ะ
จับกลุ่มตัวได้นายสิทธิกรผูกกระแสอายุ ห้าสิบ ปี
นางปวริสาวงอุ้ยอายุ สี่สิบสอง ปี
นางหนูพิมพันธ์อายุหกสิบห้าปี
แล้วก็นายเชิดเถื่อนวิถีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
แก๊งนี้แหละค่ะคุณผู้ชมจับได้พร้อมกับของของกลาง
ก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นต์โทรศัพท์มือถือ
สมุดบัญชีธนาคารแล้วอุปกรณ์อื่นอีก

หลังจากที่มีร้านรับซื้อสลากถูกรางวัลหลายแห่งเนี่ย
เขาไปแจ้งความไปร้องทุกข์ช่วยด้วยทำยังไงดีอะ
มีคนเอาสลากปลอมเนี่ยนำมาขึ้นเงินรางวัลกับร้านค้า
ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เดือดร้อน
ก็เลยออกหมายจับทั้งเครือข่ายเลยค่ะ
มีทั้งหมด สิบ หมายจับ มูลค่าความเสียหายเนี่ยนะคะหนึ่งล้านห้าแสน
แล้วผู้ต้องหากลุ่มนี้เขาก็รับสารภาพนะ
ว่าทำผิดจริงทำสลากปลอมมาจริง
แล้วก็ทำตัวเลขให้มันตรงกับเลขที่ออกรางวัล

มันชัดมันตรวจสอบได้ง่าย เดี๋ยวเป็นข่าว
ใช่เขาก็จะเน้นไปที่รางวัลรองลงมา
อย่างรางวัลที่สี่อย่างนี้รางวัลที่ห้าอย่างนี้
เลขท้ายสองตัวบ้างเลขท้ายสามตัวบ้าง

ใช่ มีคนตกเป็นเหยื่อในคดีนี้เพียบเลยนะคะ
เพราะว่าเขาทำมานานแล้วสิบห้าปีแล้วค่ะ
แล้วแต่ละงวดกลุ่มผู้ต้องหาเขาจะซื้อสลากมาประมาณสองร้อยใบ
แล้วมาตรวจก่อนไงว่าอีกสองร้อยใบที่ฉันซื้อมาเนี่ยถูกรางวัลหรือเปล่า
ทีนี้ถ้าเกิดถูกรางวัลก็แยกส่วนไปเอาไปขึ้นเงินตามปกติค่ะ
แต่ไอ้ที่เหลือที่มันไม่ถูกรางวัล
เขาจะเลือกสถานที่ใกล้เคียงกับรางวัลที่ออก
เขาจะเลือกสลากที่มันใกล้เคียงกับรางวัลที่ออก
สมมุติมันพลาดหลักสองหลักก็เอามาแก้ใช่ไหม
เลขหลังจากนั้นก็เอามาแก้ไข
แก้ไขสัก สองจุดสามจุดขูดตัวเลขออกบ้างตัดแปะบ้าง
เอาตัวเลขใหม่มาใส่บ้างเปลี่ยนตัวหนังสือภาษาอังกฤษบ้าง
คือเขาทำหมดเลยคุณทั้ง ขูดทั้งตัดแปะ อืม
เพื่อความแนบเนียนแล้วก็เอาสลากนี้ไปขึ้นรางวัลนะคะ
จับได้สักทีตั้งสิบห้าปีแล้วนะคะ พ่อค้าแม่ค้าใครเอาไปขึ้นสลากไปขึ้นเงินก็ระวังกันด้วยละกันนะฮะ